ยังมีเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นโพสต์ในเฟซบุ๊คเหมือนกัน
โดยเขียนหัวข้อเรื่องว่าเรื่องเล่าของชายใบ้
คือมีชายคนนึงคือพิการทางเรื่องของเสียง

ทีนี้ลูกเขาอยากกินขนมอยากกินไข่

เขาก็เลยบอกมาขอเซ็นไว้ก่อนได้ไหม
บอกว่าขอเซ็นไว้ก่อนเดี๋ยววันที่หนึ่ง

ทางเจ้าของเนี่ยเขาก็เห็นแล้วเขาก็เอออะสงสารเด็กด้วยเอ็นดูด้วย

เขาก็แบบบอกภาษามือส่งกันไปไม่เป็นไรหรอกไม่คิดเงิน
แต่สุดท้ายเนี่ยพอถึงวันเงินเดือนออกเขาก็เอาเงินมาจ่ายจริง
ให้คุณผู้ชมติดตามเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินใช่ไหมคะ
คนนี้เขาเอาเงินมาให้กับเจ้าของร้านไข่ไก่
พอเจ้าของร้านรับเงินไปเสร็จปุ๊บ
เด็กชายก็รับไหว้อย่างนอบน้อมนะคะ

เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นมาหลายวันก่อนแล้ว

ลูกชายอายุประมาณ สี่ถึงห้า ขวบ
ขอเซ็นไข่คืออยากซื้อไข่แหละแต่เงินยังไม่ออก
บอกว่าไม่มีเงินเงินออกวันที่หนึ่ง

เจ้าของร้านก็สงสารค่ะก็เอาไข่ให้ไป

แล้วก็ส่งภาษาสื่อสารบอกชายใบ้ไปว่า
เอาไปกินเถอะไม่คิดเงิน
มาวันนี้คลิปนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ
วันที่ชายใบ้กลับมากับลูกชาย
เงินเดือนออกแล้วไงเอาเงินมาจ่ายค่าไข่ค่ะ
เจ้าของร้านก็เอาไข่ให้ไปกินอีก
แล้วก็เอาเงินให้ลูกชายแกไว้ไปซื้อขนมอีก
เด็กน้อยก็ยกมือรับไหว้ด้วยความดีใจนะคะ
เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาบรรยายความรู้สึกบอกว่า
อาจจะไม่มากแต่ให้ด้วยใจ
รู้มาว่าชายใบ้คนนี้แกทำงานก่อสร้างอยู่ในเมืองบุรีรำ
พบเห็นพอช่วยอะไรได้ก็ช่วยแกหน่อย

เขาบอกว่าเป็นเรื่องเล็กที่สะท้อนถึงน้ำใจของผู้ชายคนนี้
หลายคนที่ได้อ่านเรื่องราวก็กดไลค์กันรัวนะคะ
ชมทั้งน้ำใจแล้วก็อยากให้สังคมมีคนดีแบบนี้เยอะ
รวมถึงมีหลายคนตั้งใจจะช่วยเหลือครอบครัวของชายใบ้รายนี้ด้วย
ต้องบอกว่าถึงเขาจะพิการในเรื่องของการพูดคือเป็นใบ้

บอกว่าจะมาจ่ายเขาก็มาจ่ายตามสัญญา
แม้ว่าเขาจะมีน้อยแต่เขาก็รักษาคำพูด

คนที่มีเยอะกว่าหรือมีอะไรที่มากกว่า